On Tour ไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องที่จะพา on tour เทปเดียวกินก๋วยเตี๋ยวได้หลายจังหวัด
ซึ่งช่วงนี้นะคะก็มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้ว
จังหวัดสุดท้ายที่คุณน็อตจะพาล่องใต้ก็มาหยุดอยู่ที่จังหวัดชุมพรค่ะ
ไหนไปดูกันซิว่าชาวชุมพรเขาทานก๋วยเตี๋ยวแบบไหนกัน
ส่งต่อให้คุณน็อตช่วยดูแลต่อเลยแล้วกันเนาะ
ข้างหน้านะครับคุณผู้ชมครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตระกูลแต้นะครับ
ต้นต่อของกลิ่นหอมที่ยั่วยวนให้ผมเดินตามมาถึงที่นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับว่าเขามีเคล็ดลับอะไรทำให้น้ำซุปเขามีกลิ่นหอมขนาดนี้ครับ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตระกูลแต้

ถ้าที่นี่ก็นับเป็นสิบปีแล้วครับ

ที่อื่นก็คือจะอยู่ในตำบลปากน้ำนะครับ

ต้องบอกว่าคนในเมืองนิยมที่จะเดินทางไปทานที่นู่นเยอะ

ก็อยู่ประมาณสิบห้าปีในจังหวัดชุมพร สิบห้าปีนะครับผม

ทำไมไม่ขายก๋วยเตี๋ยวทะเลทำไมขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ด้วยความรู้สึกเราว่าคนชุมพรอะทานแต่ของทะเลแล้ว อ๋อ
เขาน่าจะทานอะไรบางอย่างที่มันไม่มีในเมือง นะครับ อืม
แล้วก็ตอนที่เรามาแรกๆครับก๋วยเตี๋ยวเรือในเมืองเนี่ยไม่มีเลย
เราก็เลยเฮ้ยมันน่าจะมีเป็นจุดที่ต้องทำให้คนชุมพรได้ทานนะครับ
ตอนที่บอกว่าเรามาแรกแรกแสดงว่าเราไม่ใช่คนชุมพรเหรอ?

ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ไปเรียนอยู่ทางเหนือ

แล้วก็มากลับพอกลับบ้านก็เลยคิดว่าจะเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมาจากไหนล่ะ ใช่ครับ
สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนี้มาจากของของของแฟนอีกทีหนึ่ง

บ้านแฟนเนี่ยเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโดยตรงนะครับ

แล้วต้นต่อของกลิ่นหอมที่มันดึงดูดผมมาถึงที่เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับพี่
เป็นเคล็ดลับพิเศษของที่นี่เลยก็คือ
พืชโบราณนะครับเป็นหญ้าหอมนะครับ

โอเคเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวดูว่าไอ้เจ้าย่าหอม

ยังไง นะครับผมแล้วมีส่วนผสมอื่นอะไรบ้างนะครับผมไปเลยครับพี่ตุ้มครับ ใช่ เอาละครับบุกเข้ามาถึงในครัวนะครับผมเรามาดูต้นตอที่ดึงดูดผมมาที่นี่ก่อนก็คือน้ำซุปนี่เองนะฮะขออนุญาตดูน้ำซุปนะครับผม พออยู่ใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับ
ยิ่งได้กลิ่นหอมชวนให้รับประทานเลยนะครับผม
น้ำซุปนี่จะใส่อะไรบ้างครับเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องเทศยาจีนปกติ
ก็คือพวกโป๊ยกั๊กแล้วก็มีต้นขึ้นช่าย

ทำไมตั้งแต่ต้นช่ายช่วยอะไร ก็จะไปช่วยในเรื่องของกลิ่น
ช่วยกลิ่นนะครับใช่ครับแล้วก็เป็นเครื่องเครื่องเทพะโล้ทั่วทั่วไป
ใช่ครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือย่าหอมเนี่ยนะฮะนี่เหรอ
ใช่ครับนี่คือย่าหอม ใช่ครับ ใส่กันอย่างนี้เลย นะครับผม
หน้าตาย่าหอมมันเป็นยังไง อันนี้เลยเหรอฮะ นี่ครับย่าหอม ใช่ครับ
มันแห้งแห้งอย่างนี้เหรอ แห้งอย่างนี้ครับ
อ๋อมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะมีกลิ่นของมันนะอันนี้ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ตัวนี้เราจะสั่งจากร้านยาจีน จริงจริงมันมันมันเติบโตที่ไหนมันเป็นพืชจากจังหวัดอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าคือจะมีในตามร้านยาจีนทั่วไป
เขาเอาไว้เป็นสรรพคุณทางยา ใช่ครับ
เป็นคนคิดว่าจะเอาย่าหอมเนี่ยมาใส่ในน้ำซุปของเรา
ทางแฟนเลยครับ ก็คือต้นตำรับเขาคิดมาตั้งแต่แรกเลย ใช่ครับ
เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะฮะนี่คือส่วนผสมของน้ำซุปนะครับผม

ตัวนี้เป็นกระดูกอ่อนครับ กระดูกอ่อนแล้วก็มีเนื้อตุ๋นด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ เออใช้เวลาเคี่ยวนานไหมครับกว่าจะได้แบบนี้
อยู่ประมาณห้าชั่วโมงครับ ห้าชั่วโมงใช้เนื้อส่วนไหนครับ
ก็เป็นสะโพกเลยครับ นี่ก็คือในส่วนของน้ำซุปนะครับผม
ได้ความหอมความหวานมาจากตัวย่าหอมนี่เองนะครับผม
นอกจากน้ำซุปแล้วมีอะไรอีกที่เป็นส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวเรือของเรา
ก็จะมีซอสปรุงรสนะครับ เป็นซอสที่เราสูตรของเราเองป่ะ

มีซอสปรุงรสก็คือมีซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลกรวดนะครับ
แล้วก็มีเกลือ ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือเคี่ยวรวมกันเป็น ซอสเลยไว้ปรุงรสอย่างเดียว
ใช่ครับ นะครับผมแล้วอย่างอื่นล่ะครับมีหมู นี่หมูอะไรเอ่ย มีหมูครับ
หมูหมักครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษของเราเหมือนกันใช้สะโพกหมูครับ
หมักด้วยอะไรครับ ฮะ อ่าฮะ น้ำมันหอย นะครับซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บครับ
ครับผมนี่แค่คีบดูนะรู้สึกได้ถึงความนุ่มเลยนะ
อันนี้จะต้มนุ่มมากมากนะครับผมแล้วมีอะไรครับในก๋วยเตี๋ยวเรือ
หมูตุ๋นครับ แล้วก็มีตับครับ หมูตุ๋นนะฮะอะไร มีตับ
แล้วก็มีลูกชิ้นหมู ใช่ครับ มีลูกชิ้นหมูด้วย เส้น เส้นอะไร
เส้นบะหมี่ครับ วันนี้มีเส้นบะหมี่นะครับบะหมี่ของเราพิเศษไงครับ
หมี่ของเราเนี่ยจะเป็นบะหมี่พิเศษที่สั่งจากโรงงานโดยตรงนะครับ
เป็นบะหมี่ไข่ที่เรากำหนดเส้นขนาดของเส้นที่ได้มาตรฐานของเราเท่านั้น นะครับ เออ
ก็คือเส้นของเราเนี่ยจะเป็นเส้นที่เล็กนะครับใช้เวลาลวกไม่นาน
แต่มันจะกรอบนอกนุ่มใน โอ้โหอันนี้เราต้องกำหนดไซส์เขาให้เขาเลย
กำหนดไซส์ครับ ถูกต้องครับ แล้วกำหนดส่วนผสมให้เขาเลย
แล้วอันนี้ลวกไม่นานลวกกี่วินาที ประมาณสักสาม
สามวิเท่านั้นเอง สุกรับประทานได้เลย กรอบใช่ครับ รับประทาน
นอกนุ่มในอะโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ขอลองเมนูของ
ก๋วยเตี๋ยวเรือตระกูลแต้หน่อยแล้วกันนะสักสองเมนูมีอะไรบ้างครับ
บะหมี่หมูตุ๋นน้ำตกและบะหมี่ไก่น้ำตกครับ

มาทานก๋วยเตี๋ยวตระกูลแต้ก็ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูในน้ำซุปเข้มข้นและกลิ่นหอมสมุนไพรเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่ยังต่อยอดไปถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไก่ตุ๋นให้ลูกค้าได้ลองทานกันอีกด้วย
และแน่นอนว่าวันนี้คุณน็อตของเราเนี่ยจะได้ลิ้มลองแน่นอนค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทาน ก๋วยเตี๋ยวเรือตระกูลแต้นะครับผม
โอ้โหดูจากหน้าตาของอาหารนี่รับรองว่าอร่อยเข้มข้นแน่นอน
เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบมันขลุกคลิกอะ ครับ
เข้มข้นอะมันน้ำมันไม่ใสไม่เจือจางนะ

เส้นมันกรอบนอกนุ่มในที่บอกแล้วด้วยความที่น้ำซุปเนี่ยมันเข้มข้นอย่างนี้ทำให้มันเกาะมาตามเส้น

รสชาติที่แบบเข้มข้นนะฮะลองหมูนุ่มนะ
อืมส่วนหมูนุ่มก็นุ่มจริงจริง
นุ่มแต่ว่ามันมีความกรอบอยู่นะครับ

น้อยกว่านี้มันก็จะ ยังแข็งยังไม่อร่อย

ไก่นี่นุ่มมากอย่างที่คุณตูนบอกจริงจริงนะครับ
แล้วก็ไม่เละจนเกินไป กำลังดียังได้เคี้ยวความเป็นกล้ามเนื้อของไก่บ้างอย่างนิดนึง ใช่
จากสองเมนูนี้แล้วทางร้านมีเมนูอะไรที่เป็นเมนูยอดนิยม
ก็ยังมีเย็นตะโฟครับเย็นตะโฟของเราเนี่ยจะใช้เป็นเห็ดเข็มทอง

แล้วก็คนหลังเล่นกีฬาปุ๊บเขาก็จะมาสั่งตัว
เมนูเห็ดเข็มทองเย็นตาโฟทานกัน

เอาอะไรที่มันแบบที่มันทำให้เราไม่อ้วนแล้วดีสุขภาพด้วย

เป็นยังไงบ้างครับการตอบรับของชาวชุมพร

ด้วยจุดที่ว่า อ่าตระกูลเราเนี่ย

ด้วยรุ่นลูกรุ่นหลานเราเป็นคนดั้งเดิมในพื้นที่พอบอกว่าแต้พาณิชย์เนี่ย อ้าวเป็นอะไรกับพี่โน
คุณแต้มาจากแต้พาณิชย์เป็นเครือญาติกับพี่โนอุดม ก็ด้วยคนรู้จักพี่โนอยู่แล้วด้วย เรารู้จักว่าแต้พาณิชย์เนี่ยต้น ใช่ครับ ใช่

ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการตอบรับของชาวชุมพรเนี่ย

แล้วก็ได้ย้ายไปประจำอยู่ที่นู่น

เราไปอยู่ที่นู่นแล้วก็น่าจะวางแผนทำอะไร
เพราะว่าเราจะว่างเสาร์อาทิตย์
อันนี้ตอนนี้น่าจะเป็นร้านดังของจังหวัดชุมพรแล้วล่ะ
ถ้าจังหวัดใกล้เคียงหรือชาวกรุงเทพอยากจะมาทานเนี่ย

ขับมาตามถนนกรมหลวงเลยนะครับ

นะครับซ้ายมือเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตระกูลแต้แน่นอน

อะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากมากนะครับพี่ตูนครับ
แวะเวียนมาชุมพรก็ลองมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือตระกูลแต้ได้เลยครับ
เดินทางวันเดียวแต่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวหลากหลายจังหวัดแบบนี้

ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า

หรือเมนูเส้นขายดีของแต่ละร้าน

มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างและน่าสนใจยังไงบ้าง

จะไม่สามารถตามรอยทั้งสามร้านได้
ภายในวันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไว้มีโอกาสไปที่จังหวัดเหล่านี้เมื่อไหร่
ก็อย่าลืมนึกถึงร้านที่เล่าเส้นเป็นเรื่อง

ต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่อง

สัปดาห์หน้าอยากให้ตั้งตารอ
เพราะเราจะล่องใต้ไปเมืองฝนแปดแดดสี่

ที่การันตีว่าสดอร่อยไร้กลิ่นข้าว
ได้ที่ร้านโมดเตี๋ยวป่าแร่นอง

บะหมี่เจ้าเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี
พร้อมปิดท้ายกับพาสต้าซอสโหระพา
โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพาน
ของดีเมืองระนอง ดูแล้วรับรองว่า